ต่อเนื่องกันที่เรื่องของทีวีดิจิทัลนะคะ
ที่มีผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลเจ็ดช่อง
ยื่นฟ้องกศธชต่อสารปกครองนะคะ ค่ะ
ก็มีกระบวนการไต่สวนทางผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลทั้ง เจ็ด ช่องในวันนี้นะคะ

เพื่อที่จะขอชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนั้นเลื่อนออกไปก่อน
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน
เพราะเป็นเพียงการให้ข้อมูลของฝ่ายผู้ประกอบการเพียงแค่ฝ่ายเดียว
สารปกครองกลางใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมง
ไต่สวนคดีที่ทีวีดิจิทัลเจ็ดช่อง
ได้ยื่นคำร้องให้คณะกรรมการกศธช.
เลื่อนชำระค่าประมูลทีวีดิจิทัลงวดที่ สาม ออกไป

โดยนายสุขสวัสดิ์เวชวัยที่ปรึกษากฎหมายบริษัทเบเคอร์แอนด์แมคเคนซี่
ผู้รับอำนาจจากผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล ห้า ช่องเปิดเผยว่า
วันนี้ผู้ประกอบการได้มาชี้แจงให้ข้อมูล
ยืนยันให้กศธชเลื่อนการจ่ายค่าธรรมเนียมใบอนุญาตออกไปก่อน
และให้กศธชชดใช้ค่าเสียหายให้แต่ละสถานี
เพราะว่าการเปลี่ยนผ่านสู่ทีวีดิจิทัลไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตกลงกันไว้
ไต่สวนครั้งนี้เป็นการไต่สวนทางฝั่งของผู้ประกอบการเพียงฝ่ายเดียวค่ะ
ศาลเห็นว่าจำเป็นต้องมีกสทชด้วย
ช่องที่กสทชพยายามจะให้เกิดเนี่ย มุ่งที่จะให้ประชาชนหรือสาธารณชนได้คอนเทนต์ที่ดีเนี่ยมันจะถูกกระทบแล้วท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อรายได้มันไม่เข้าไปตาม projection อันเนื่องมาจากปัญหาเรื่องที่การเปลี่ยนผ่านมันไม่ราบ
บรื่นอย่างที่เราพยายามจะนำเสนอเนี่ยมันก็จะมีผลให้บางช่องอาจจะต้องหยุดกิจการต่อไป ส่วนนายเขมทัศน์พลเดชกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทบางกอกมีเดียแอนด์บรอดแคสติ้งหรือ พี พี ที วี บอกว่า สามประเด็นหลักที่ผู้ประกอบการรายงานต่อศาลก็คือธรรมชาติของธุรกิจทีวีดิจิทัลต่างจากการทำธุรกิจทั่วไปกสทช.ไม่ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่อย่างเป็นธรรมพร้อมทั้งเสนอทางออกที่ควรจะเป็นหลังจากทีวีดิจิ